ตอนที่เราพุ่งตาไปเนี่ยเราก็มองเห็นแล้วว่ามันมีลักษณะมันเป็นขาคนอะพี่

เท้าบานใหญ่มากเลยพี่

สูง สูงลิฟต์เลยพี่

ตอนที่แบบเล่นนั่งสมาธิเราไม่ได้ยินไม่ได้อะไรนะพี่

ยาวครับยาวอย่างเงี้ยจน
เราก็มองเออเราก็รู้เลยว่าน่าจะเปรตแหละ

วี วีวีอยู่อย่างนั้นอะ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ

ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์
ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวง

เรื่องผีทางโซเชียลครับ

สถานีผีดุของเรานำเสนอ
หนึ่งในนักเล่าที่เคยมาเยือน
สถานีผีดุของเราแล้ว

และนักเล่าท่านนี้จะเป็นใคร

เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับอีกรอบหนึ่งครับ

ครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องมันมาก

เห็นชายผ้าถุงโอ้โห
วันนี้คุณเอ๋มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ที่จะมาเล่าให้กับชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
ใช้ชื่อเรื่องว่าขานรับเรียกหลอน

เรื่องนี้เราย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
ก็ระยะเวลาใกล้กันค่ะพี่แจ๊คก็ ยี่สิบห้า ปี

อยากฟังเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ

คือเรื่องนี้นะคะพี่
เกิดเมื่อสมัยที่เอ๋ไปเรียนปริญญาโท

ซึ่งมหาวิทยาลัยนี่เป็นมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าเก่าแก่เลยทีเดียวแหละ อืม

ไม่ว่าจะเป็นตัวการก่อสร้างก็ดี
หรือว่าด้วยสถานที่ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ
เป็นสถานที่ที่มีตำนานเล่าขานมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ
ก็ตอนที่ไปเรียนตอนนั้นเป็นปีพศสองพันห้า

เนื่องจากว่าพอเรียนเนี่ยมันจะมีรายวิชาที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากใช่ไหมคะพี่

ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราอยู่หอพักกันเถอะ

ก็ตกลงก็คุยไปคุยมาคือรุ่นเอ๋นี่มีผู้หญิงอยู่ประมาณเจ็ดคน
ก็ตกลงอยู่หอพัก
โดยตกลงกันว่าจันทร์ถึงศุกร์เราอยู่หอพักนะ

เรื่องมันเกิดตรงที่ว่า วันที่ เราเข้าหอเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่มีอะไรนะพี่แต่ว่าวันที่เราเข้าหอเนี่ย
เราเดินขึ้นไปขออธิบายลักษณะของหอพักก่อน

เป็นรูปตัวอยู่แล้วมีบันไดตรงกลางอันอย่างเดียว

มันไม่ได้เป็นระเบียงแล้วนะคะแต่เขาทำมาเป็นห้องเล็กหนึ่งห้อง สำหรับเป็นห้องพระ อืม อ๋อครับ
คิดเอาเองเพราะอะไร คิดว่าเป็นห้องพระเพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือมีตั่งอยู่หนึ่งตั่ง คิดว่าเป็นห้องพระ
เป็นต่างเล็กเล็กประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กเล็ก
แค่เนี้ยตั้งอยู่หนึ่ง อยากย้ายอะไรนี่เต็มเลยในห้องนะ
แล้วก็เออคงตั้งใจเป็นห้องพระแหละ อ่าเดี๋ยวแต่มันดูไม่ค่อยสะอาด
แล้วก็ไปบอกผู้ดูแลว่าเราขอทำความสะอาดห้องพักนี้นะ
เอาเป็นเพื่อจะทำเป็นห้องพระที่เราจะไหว้พระสวดมนต์กันได้ ครับ
ทางผู้ดูแลหอดีใจมากเหรอเอาเลยน้องเอาเลย เออ อืมอืม
เราก็เราไม่ได้คิดอะไรไงเราก็ไปทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย
แล้วตั้งแต่นั้นเราก็ได้ใช้ห้องพระไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น
ตามปกติของเราใช่ไหมคะปกติอะอย่างที่บอกว่าที่นี่อะ
พออยู่ไปอยู่ไปสักประมาณสองเดือนเดือนนิดนิดนะคะ อืม

ทุกวันพระเรามาสวดมนต์

รอบข้างตลอดเลยแล้วไม่ได้ยินเอ๋คนเดียวนะคะ
ทั้งห้าคือเราอยู่กันเจ็ดคน

ก็เหลือคนที่เป็นพุทธด้วยกันห้าคน
เราก็จะไปไหว้พระสวดมนต์อยู่ด้วยกันตรงนั้น
ทุกวันพระจะได้ยินเสียงสวดมนต์

เป็นหมู่คณะเลยแล้วก็แบบ
เออ ก็ดีเนอะมีคนมาสวด
แต่ไอ้เพื่อนเนี่ยมันก็แบบหยองเหมือนกันนะ

วันพระแรกก็ยังรู้สึกเฮ้ยอะไรวะ
ก็ไม่กล้านะนั่งสมาธิก็ไม่ได้แล้วเพราะกลัวไง

เสร็จพอมาไปสักประมาณเดือนนึง

แล้วเสียงสูตรนี้ก็ฟังแล้วมันสบายหูอะพี่

เสียงนี้เพราะเหมือนนักร้องเลยนะเขาสวดอะ

ทั้งที่เสียงนี้ไม่ใช่คนเดียว

เราก็รู้สึกเออฟังก็เพราะดีนะมีเพื่อน

พอผ่านไปสักประมาณหนึ่งเดือน
จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันโกนค่ะ

พอลืมตามาปุ๊บปรากฏว่าเพื่อนอะ

มันมีลักษณะมันเป็นขาคนอะพี่

ห้องนั้นจุคนน่าจะได้สักประมาณสักยี่สิบคน
นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วยี่สิบห้าคนคืออัดแล้ว

เท้าบานใหญ่มากเลยพี่

ตอนที่แบบเล่นนั่งสมาธิเราไม่ได้ยินไม่ได้อะไรนะพี่
แต่พอเงยไปปุ๊บก็ยังไม่ได้ยินอะไร

ยาวครับยาวอย่างเงี้ยจน

เขาได้ยินเสียงนะแต่เขามองอะไรไม่เห็นหรอก

น่าจะเห็นแหละไม่งั้นคงไม่เรียกให้ดูตรงกระจก
ไอ้คนนั้นเห็นแต่ว่าไม่ได้ยินอะไร

มาทั้งภาพทั้งเสียงแล้วก็ดูแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
ก็หันไปบอกเพื่อนว่าแผ่เมตตาแผ่เมตตาเลย
เขาก็แบบช่วยกันแผ่เมตตาพี่แจ๊ค

เขารับเมตตาไม่ได้หรือยังไงไม่รู้
เขาไม่ไปพี่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นอะ
ก็ยังวีดวีดอยู่อย่างนั้นนะน่าเวทนามากเลย
เราก็แบบเออแผลจนแบบเออเราได้แค่นี้แหละ
ก็คงช่วยได้แค่นี้ก็ต้องวางใจแค่นี้
ก็เลยเออก็มากราบพระกันแล้วก็กลับมาที่ห้อง
พอกลับมาที่ห้องมันก็ยังไม่แล้วใจอะค่ะ
ก็เลยแบบเปิดประตูประตูหลังห้องอะ
เพื่อจะเฉง้อไปดูเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว

ไม่อยู่แล้วแต่เสียงยังมีนะพี่
เสียงยังมีอยู่อย่างนั้นไปอีกพักใหญ่เลยอะค่ะ

แล้วขอเล่าเรื่องลักษณะห้องนิดนึงก่อนได้ไหมคะ

คือห้องของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า

แล้วเตียงนี้มันทำมาจากไม้สีน้ำตาล

คือไม่รู้ว่ามันทำมาตั้งแต่ยุคสมัยไหน

ทางซ้ายมือและขวามือก็จะมีเหมือนกัน
ก็คือว่าเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กประมาณนี้เอง
แล้วก็มีกระจกแล้วตู้แล้วก็มีหลอดไฟข้างบน

เป็นเหมือนกันเลยสองข้างอยู่สี่คนพอดีครับ

เปิดประตูไปมันก็จะมีระเบียงเล็กที่เราออกไปดูเปรตตอนนั้น
เป็นระเบียงเล็กแล้วก็มีซิงค์อ่างน้ำแล้วก็มีที่ตากผ้า
มีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่วันที่เกิดเรื่องจริงเลย
ก็คือว่าปกติอย่างที่เรียนพี่แจ๊ค
ว่าเราจะเดินทางกลับบ้านกันทุกวันศุกร์
ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยไม่น่ารอดอยู่กันติวกันแล้วกัน
อาทิตย์นี้ขอไม่กลับบ้านครับอ่าตกลงกันเสร็จปุ๊บ
เรียนเสร็จก็น่าจะสักประมาณห้าโมงกว่าแล้วค่ะ
ก็มานั่งกินโค้งกินข้าวอะไรกันที่แบบโรงช้าง
กินกันไปกินกันมาอ่าพอเสร็จปุ๊บ

เพราะว่าพี่คนนี้เขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดมากเลยค่ะ

เพราะเขาจะไม่ใช้ภาชนะปนกับใครไม่ไว้ใจ

ตามภาษานะคะเราอยู่กันเจ็ดคนเนี่ย
อีกห้องนึงเราอยู่สี่คนไงอีกห้องนึงสาม

ก็เมาส์มอยกันไปเรื่อยทำนู่นทำนี่กันไปเรื่อย

และในความเป็นห้องน้ำรวมมีเจ้าห้องอาบน้ำอยู่
ห้องห้องซ่วมสามห้อง

แล้วเดี๋ยวค่อยสลับกันไปเออเราก็ไปอาบน้ำ

พอเขานั่งรีดผ้ารีดไปรีดมาเนี่ย

เขาก็เอาจานออกไปล้างที่ซิงค์น้ำที่เอ๋บอก

เขาก็ล้างจานล้างไปล้างมาเนี่ย

ซึ่งเสียงนี้มันคือเสียงของพี่มุสลิม

คือทุ้มทุกคนจำได้เป็นพี่มุสลิม

บีเนี่ยก็ยังนั่งรีดผ้าอยู่อย่างนั้น

ไอ้บีเนี่ยมันนั่งหันหลังรีดผ้าอยู่เนี้ย
มันก็ก้มหน้าก้มตารีดแต่ปากก็บอกว่า

ทุกคนมองที่บี

พี่คนนั้นน่ะนะ พี่ไม่ได้เรียก

พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เรียก

ใช่เท่านั้นแหละค่ะ

ปิดแล้วก็ดันมุ้งรวดไว้

ก็เอ๋บอกตัวเองแล้วว่าได้ยินเสียงอะไรอะ

แค่หันไปดูแล้วดูซิว่าจะยังไง
แต่ว่าได้ยินเสียงพี่เขาก็หันไปดู
แต่พี่เขายังล้างจานอยู่ปกติจริงนะคะ

นี่เพื่อนที่เหลือก็ทยอยกันอาบน้ำแล้ว

เพราะเราค่อนข้างที่จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีเรื่องพวกนี้อยู่ที่นี่

แล้วก็ไหว้พระคือโดยปกติแล้วเนี่ย

แต่เข้ามากันอย่างเรียบร้อยพี่
มากันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากตั้งแต่ตอนมา

แล้วมากันแบบมานั่งสวดมนต์กับเราอะ

ทั้งทั้งที่หนูบอกว่าห้องนี้ยี่สิบห้า

แล้วก็มานั่งสวดมนต์พอสวดมนต์อะไรเสร็จแล้วไม่พูดไม่คุยนะคะ
เสร็จแล้วเขาก็กลับกันไป

เขาเขาลอยเขาลอยลงมาเป็นทางอย่างนี้ค่ะ

พอเขากราบพระเสร็จเขาลุกขึ้นปุ๊บ
กลับหลังหันเขาก็ลอยกลับขึ้นไป

ช่วงช่วงหนึ่งช่วงเดือนหลังที่ผ่านมานะคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมาอย่างนี้ค่ะ

จนกระทั่งพวกเอ๋ไม่ได้อยู่ที่หอนั้น

นี่เราก็เอ๊ะเราก็แบบเอ๊ะเขาเป็นใคร

ซึ่งเขาจะเป็นคนที่รักษาศีลห้า
แล้วก็จะมาอาศัยการทำบุญกับพวกเราอย่างนี้ค่ะ
ใครมาสวดมนต์แล้วเขาก็จะมามาอนุโมทนา

นั่นหมายความว่าเดือนละสองครั้งที่เราจะเจอเขา

ถามว่าเอ๊ะวันนี้วันพระเปล่าอะ

แล้วบีอะนั่งข้างเออืม

อีกคนนึงแล้วเพื่อนคนที่เขาสะกิดเอ๋

ทีนี้ระหว่างที่นั่งไปสักพัก

เรานั่งแล้วเราก็จะแบบเห็นห้องอย่างนี้นะคะ

สิ่งที่เราเห็นก็คือมีผู้หญิงคนนึง

แล้วเขาเป็นคนจีนเห็นชัดเลยว่าจีนขาว

คือเขาแต่งชุดแบบอาม่าค่ะ

แล้วก็กระดุมลงมาอย่างนี้

แล้วก็ใส่กางเกงจีนของคนจีนแก่ใส่

แต่ว่าผ้าเขาสวยมากนะพี่

มีดอกเล็กเล็กลายเขาสวยมาก

นั่งอยู่บนตักเขาอย่างนี้เขาก็นั่งพับเพียบ
พับเพียบแล้วเพื่อนเอ๋เขานั่งสมาธิ
เดิมตอนที่เรานั่งตอนแรกอะ

ของอาม่าเนี่ยค่ะ

ถามอังกฤษว่าม่า
ม่าเป็นใครคะ ม่าก็บอกว่า ม่า เป็นยายของบี ม่าเป็นยายของบี อืม
เป็นไปไม่ได้นะม่าเพราะม่าตัวเล็กขนาดเนี้ยคือด้วยดูด้วยคำนวณด้วยตานะคะ
น้ำหนักมากน่าจะประมาณสักสี่สิบหน่อยยังไม่น่าจะถึงห้าสิบ
แต่แม่ของบีอะค่ะพี่น้ำหนักประมาณสองร้อยอืมตัวใหญ่มากแล้วก็ดำ
เป็นคนที่แบบผิวดำเหมือนเอ๋เนี่ยแต่มาน่ะขาวจั๊วมันไม่มีความเหมือนเลย
เป็นไปไม่ได้หรอกม่าม่าก็บอกจริงลูกจริง แล้วแล้วม่าจะมาทำไม
เราก็ถามว่าก็ไอเบียตอนนี้ดวงมันตกดวงมันไม่ดีมันอันตรายมากนะ
ม่าต้องมาปกป้องมัน อย่างเงี้ย
บอกบีมจะเป็นอะไรมาว่าจริงอย่าให้ไล่ม่าไปไหนเลยนะลูก
ให้ม่าได้อยู่กับหลานม่าก่อนอะไรอย่างนี้ก็บอกประมาณนี้ค่ะ
เอ๋ก็เลยแบบเออเอาแหละถ้าเกิดดูดูเขาก็แบบไม่ได้มีอะไรไงพี่
แล้วก็แบบประกอบกับเคยเจอเหตุการณ์เดิมมาแล้วเราก็เลยแบบเออเออเอาก็ได้
แล้วก็นั่งไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิไปพอเสร็จเรื่องเราก็แผ่เมตตา
แต่ตอนแผ่เมตตาม่าไม่อยู่แล้วนะคะม่าไม่อยู่แล้ว
เราก็กราบพระอะไรเสร็จแล้วก็เดินกลับมา
พอเราเดินกลับมาเนี่ยเพื่อนไอ้คนที่สะกิดอะคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์นะคะ
สะกิดอะเขาก็มาบอกว่าเอ๊ตัวเองเห็นอะไรใช่ป่ะ
เพราะเขารู้สึกได้ว่าห้องนั้นมันไม่ได้อยู่แค่พวกเราห้าคน
มันมีคนมากกว่านั้นแต่ว่าไม่ใช่คนเมืองลับแลเหมือนเดิมนะ
แล้วก็ไม่ได้หลายคนนะเหมือนจะมีเพิ่มมาอีกสักคนสองคนเขาพูดอย่างนี้
เอบอกอืมไปที่ห้องก่อน ไปถึงห้อง
เพื่อนก็ลุมถามเลยเอ๋ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ
บีเขาถามตัวเองหน่อยสิ ยายของตัวเองอะเป็นคนจีนป่ะ
บีบอกว่า ใช่เอ้า ทำไมเต็งรู้อะแล้วทำไมเต็งถามถึงยายเขาอะ
ก็เลยว่าอืมแต่บีบอกเราว่าบีเป็นมอนใช่ไหม
ใช่ใช่แต่บ้านเรามีเชื้อสายมอนเพราะว่าเดิมบรรพบุรุษเป็นคนมอน
แต่ก็ยายเราอะเป็นคนจีนนะอ๋อเอออืมยายเตียงตัวเล็ก
ป่ะอืมเฮ้ยใช่รู้ได้ไงอะอืมอีกคำถามนะ
ตัดผมทรงดอกกระทุ่มไหม เออเออเออ ใช่แหละใช่แหละ อืม
ทำไมเหรอตัวเองครับคำถามสุดท้ายจริงจริงนะอืม
แต่งตัวแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม พอพูดจบอะพี่ อืม
บีอะบอกเลยว่า เฮ้ยมันจะเน้นมันเสียงนี้นะเฮ้ย ทำไมเต็งรู้อะ
ชุดที่ตัวเองพูดถึงมันคือชุดที่ใส่ให้ศพยายเรา
แล้วยายเราอะตายตั้งแต่เราอยู่มัธยมอะอืมแต่ไปเอามาจากไหน
อืมเอ๋ก็เลยเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
จากที่ว่าจะไม่กลับบ้านอะบีบอกเลยถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะ อืม
จะกลับไปทำไมอะเออน่ะแป๊บนึง
แล้วบีเขาก็กลับบ้านตั้งแต่รุ่งเช้าเลยอะค่ะ
กลับไปก็กลับมาสักประมาณเก้าโมงแล้วก็เอารูปของคนคนนึงมาให้ดู อืม
พอเราดูอะเฮ้ยใช่เลยคนนี้ที่เราเห็น

ใช่รูปนี้เราเห็นบีก็เลยบอกว่านี่แหละเป็นม่าเรา
แต่ม่าเราอะเสียไปนานมากแล้วนะแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่มีใครรู้นะว่าม่าเราเป็นคนจีนหรืออะไรอะ
แต่ตัวเองเล่ามาก็ดีแล้วเพราะว่าเรากลับไปบ้าน
แล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่าม่าน่ะมา แม่ก็เลย อ๋อ ไม่ทันที่แม่จะพูดอะไร อืม
พี่สาวเราที่นั่งอยู่ด้วยอะก็เลยบอกว่าเฮ้ย
บี มันคงเป็นเรื่องจริงแล้วแหละอืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้อะสักประมาณเมื่อเดือนที่แล้วอะ
พี่สาวน่ะเขาฝันแบบเดียวกันเลยอะประมาณหกเจ็ดวันนะคะ
ว่าเขาเดินเข้าไปในลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะครับ
แล้วมันเป็นเหมือนเป็นอุโมงที่ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยสอบไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เหมือนเรามองถนนที่มันเล็กลงอะค่ะ
เขาก็เดินเดินเดินเข้าไปจนแบบ เฮ้ยมันยังไงวะดูไปดูมาแล้วเหมือนกับว่า
เฮ้ยอันนี้มันเป็นที่เก็บกระดูกนี่ว่า อืม
คือเหมือนกับเป็นที่เก็บกระดูกที่แบบอยู่ในวัดนะคะที่เขาใส่โกรธโกรธเอาไว้อะ
เก็บกระดูกนี่ว่ะมันตรงไหนวะแกก็เริ่มกลัว
และในความกลัวตรงนั้นตรงสุดปลายอุโมงอะค่ะ
แกก็เห็นม่าน่ะเดินออกมาอืม
แล้วก็มาบอกว่าบอกเรียกชื่อพี่เขาอะค่ะแล้วก็บอกว่า
พาม่าไปหน่อยนะ ม่าจะไปไหน
พาม่าไปหน่อยพาม่าออกไปจากตรงนี้หน่อยก็ถามว่าแล้วม่าจะไปไหน
ม่าจะไปอยู่กับบี เอ้าแล้วม่าจะไปอยู่กับบีทำไมมันมีอะไร อืม
แกบอกว่าไอ้บีอะช่วงนี้อะมันเคราะห์หนักครับ
ถ้าไม่ม่าไม่ไปช่วยนะมันถึงตายเลยนะพูดอย่างเงี้ย
โอ้ม่ามันไม่เป็นไรหรอกเป็นเชื่อม่าช่วยเอาม่าออกไปที
อาม่าออกไปหน่อยนะครับแกก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาอาม่าอาม่าไปแล้ว
จะอยู่ยังไงเถอะม่าอยู่ได้แต่เอาม่าออกไปที
ก็พูดอยู่ย้ำอยู่อย่างเงี้ยหลายครั้งเลยครับแล้ว
ปกติอะค่ะพี่เขาจะฝันแค่นี้พี่แล้วเขาก็จะสะดุ้งตื่นอะ
พี่แจ๊ค ประมาณหกเจ็ดคืนอะเจ็ดแปดคืนเขาก็ฝันอยู่อย่างเงี้ย
อืม จนกระทั่งคืนนั้นอะแกไม่ได้สะดุ้งตอนนั้นแต่แกมาสะดุ้งตอนที่
พอแกบอกว่า อ่าก็ได้มานั้นมาไปกับหนู พอพูดจบแกก็สะดุ้ง
ขึ้นมาเลยนะแบบตัวเหงื่อเต็มเลย แล้วจากวันนั้นอะ
ก็ไม่เคยฝันถึงม่าอีกเลยครับเอออืมทีนี้ถ้าถามว่า
เพื่อนเอ๋เจ้าบีเจออะไรบ้าง ก็ต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่เจอกันน่ะ
ช่วงปีนี้เป็นปีที่บีอะมันจะเจออะไรแบบ เยอะเออแย่จริง แย่
พี่คืออย่างเช่นรถเฉียวมั่งล่ะครับหรือว่า
แต่อีกรอบนึงไปตกกระดายตึกบัณฑิตแขนหัก
ต้องใส่เฝือก มันเจอมาอย่างนั้น แต่ครั้งที่รุนแรงที่สุดนะคะ อืม
เห็นจะเป็นครั้งที่ อันนี้รุนแรงจริงเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยเนี่ย
มันก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่รวยที่เขาเรียนในในสับ
บางคณะนะบางบางคณะบางบางวิไลอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขับมา
แล้วบางทีก็ยังขับไม่คล่องอะค่ะพี่
ขับมาปุ๊บแล้วก็ถอยอีท่าไหนไม่รู้อะ
ถอยไปชนซึ่งคนกลุ่มนี้บางทีรถเขาก็จะแบบแข็งแรงเนอะ
ถอยไปชนปึ้งไอ้รถน่ะไม่เป็นไรเท่าไหร่อะพี่
แต่ไอ้เสาไฟมันล้ม
แล้วเวลาเสาไฟล้มอะพี่นึกภาพว่า

เพราะว่าสายมันมีแค่นั้นใช่ไหมคะ
วันนั้นธรรมดาพอตอนเย็นเราก็จะไปเดินเล่นกันรอบ

ออกกำลังกายกันช่วงเย็นหลังจากเรียนเสร็จ

แล้วแนวเสาไฟมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วบีเนี่ยเขาก็จะเดินอยู่ริมสุดอย่างนี้เป็นประจำแหละ

แล้วก็ถัดมาก็เป็นที่จะเป็นมุสลิมแล้วก็เป็นหนู

หยุดเสร็จบีก็หันขวาไป
แล้วก็ลากมือพวกเราไปที่สนาม
บีบีคำเดียวยังไม่อะไรเลยพี่

แล้วเสาไฟฟ้ามาล้มพาดพาดพาดพาดมา

คือหลังจากที่แบบความชุลมุนหมดไปแล้ว
ตำรวจมารอปภของมหาลัย มาแล้วนะครับ

ตอนนั้นทำไมตัวเองถึงไปตรงนี้

บีบอกว่าบีอะเห็นม่า
มายืนกวักมือเรียกบีอย่างนี้
อยู่ตรงสุดทางคือสนามย่า

แล้วสมัยนั้นนะพี่ปีสี่ศูนย์อะ
มหาวิทยาลัยมันก็ยังไม่ได้สวยแบบสมัยนี้หรอก
มันก็ยังมีเป็นป่าลงป่ารกอะไรอยู่ไง
เขาก็เลยบอกเอ๊ะเห็นกวักมือม่าแน่เลย

เขาก็เลยลากพวกเราอะโดยเฉพาะลากเอ๋น่ะ

เสาไฟฟ้ามาล้มได้ยินเสียงโครมแล้วเสาไฟฟ้าล้ม

หาที่มาที่ไปของเสียงไม่ได้หรือแม้กระทั่ง เราไปที่ไหน
สักที่หนึ่งได้ยินเสียงโครมคลามโดยที่เรายังไม่
รู้ว่าตรงเนี้ยมันเคยมีมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เราไปขานรับโบราณเขาว่าเนี่ยอาจจะทำให้ ไป เจอลมเพลลมพัด โดนของโดนของอะไรพวกนี้ ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่หนักแน่ก็คือทันทีที่ได้ยิน
เสียงเรียกอะคือความรู้สึกของคนนะเวลาที่โดน

เรียกอะมันหลอนมากนะพี่ทุกคนอะมากองขนาดเพื่อนอยู่ที่

อำนะ เขาไม่อำนะ ใช่ เขาไม่อำเขาอำเขาไม่โกหกเขาเขาไม่โกหกเขาบอกว่าเขายังตกใจเลยอะค่ะเขาก็

ละหมาดเหมือนกัน เออนะครับอะนั่นคือ

ทั้งหมดที่วันนี้คุณเอ๋นำมาฝากพวกเรา

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมานะครับ

หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้พบกันฮะ

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

สวัสดีทุกท่านครับขอบพระคุณนะครับ ค่ะ ถ้ายังรับชมไม่
กับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทย
และหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ